นะได้มีโอกาสทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ

ยศศักดิ์อัครฐานให้ทางอาทิตย์ คือฟุกในดวงก็มีดาวยศศักดิ์เนี่ยเป็นมรณะกับตัวเอง
ฟุกไม่ติดยศติดศักดิ์ติดอะไรพวกนี้เข้าใจไหม
เขาจะไม่ไปหลงกับสิ่งเหล่านี้ นี่คือข้อหนึ่งที่เป็นมรณะกับตัวเขา
สอง ดาวจันทร์รูปจริตให้ทายจันทร์จะดัดจริตไม่ดัดจริตจริตการ
ตัวนี้เขาเด่นมากนะจันเนี่ย สนงเสน่ห์ เขาเด่นเขามีเสน่ห์เขามีเสน่ห์
วลชนเนี่ยคือพระอาจารย์เด่นกล้าแข็งขยันให้แทงคาน
ดาวดวงนี้เนี่ย มีตำแหน่งเป็นนิดคือเสื่อมเพราะนั้นมันจะมีอยู่เวลาหนึ่งนะที่จะฟุกจะเบื่อไม่เอา
หมดใจถอดใจอันนี้น่ากลัวมากจะเกิดขึ้นในบริบทต่างๆชีวิตในเรื่องต่างเรื่องต่างเวลากันตลอดเวลา
ใช่ไหม มันมาเบื่อตอนไหนอะอยู่ๆก็เบื่อไปงั้น
คือจริงๆก็ไม่ได้เบื่อนะแต่ว่าพอดีเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยผมได้เล่นละครแล้ว ออกเทปแล้วแล้วก็มันเหมือนรู้สึกว่า

ผมไม่แน่ใจว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่ามันถึงจุดสูงสุดแล้วอะในมุมของนักแสดง
คือ ก็พอเล่นเรื่องที่สามก็ได้รับรางวัลนักแสดงชายดีเด่น เล่นหนังก็ได้รางวัล แล้วก็พอออกอัลบั้มก็ได้แล้ว อืม
แล้วก็ ก็ขายดีแล้วก็ไปเล่นละครเวทีก็รู้สึกโอ้โหดีมากชอบมาก แล้วก็เล่นไปสองเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าก็ดีจังขายดิบขายดี
แล้วหลังจากนั้นมันก็เหมือนกับว่าก็ทำครบหมดแล้วอะ ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมมีอะไรที่อืม
ต้องไปต่อ เออเหมือนกับว่าแล้วแล้วเราก็ตอนนั้นน่ะประกอบกับเราแต่งงานพอดีแล้วเราเริ่มมีลูกใช่ไหม
เราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องหาจุดที่มั่นคงให้ลูก คือเรามีครอบครัวแล้วเราจะทำยัง ไงที่มีรายได้ที่แน่นอน อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเราต้องมีคนจ้างเรา เพราะถ้ามีคนจ้างเราเราคือเป็นลูกจ้างเสมอ อืม
หมายความว่าเราอาจจะไม่ถูกจ้างเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเราไปเป็นเจ้าของกิจการล่ะ
จะจะดีกว่าไหม ในตอนนั้นก็เลยเริ่มทำรายการ กินเที่ยวขึ้นมา อืม ของตัวเองก็เลยเปิดบริษัทแฟ้
รักษาตำแหน่งมันก็ตาม ไอ้ความเบื่อกับการรักษาตำแหน่งเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ครับ
เคยเป็นตำแหน่งสมัยพี่เล่นกีฬาที่จะต้องได้เหรียญทองแล้วรักษาตำแหน่งมาเนี่ย
ก็เคยได้แล้วการรักษาตำแหน่งยากยิ่งกว่าการที่จะได้เพราะมันเหนื่อยใจมาก
เหนื่อยใจมันมีหลายองค์ประกอบหลายปัจจัยกับการที่เป็นดาราแล้วเป็นนักแสดงแล้วเป็นนักร้องแล้ว
แล้วจะต้องรักษาพื้นที่มันเนี่ยบางทีฟุกอาจจะเกิดจากความรู้สึกที่ว่าคือเบื่อ
หรืออาจจะมีความรู้สึกว่าการรักษาตรงนั้นมันเนี่ย มันมันเรา control มันได้ไม่ได้หมดแล้วมันเสียเวลา
แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ส่วน หนึ่งก็ได้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอาจจะหลักๆ ก็คืออย่างที่บอกคือต้องการความแน่นอนให้กับชีวิตมากขึ้น แล้วก็อืม
อาจจะเป็นรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กจนโตผมไม่เคยมีเวลาว่างส่วนใหญ่ คือผมถูกมีเวลาเป็นจำกัดตลอดชีวิตเลยอะคือ อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเกิดมารวยอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่มันมันไม่ว่างเลยมันเหนื่อยไปไง

หมายถึงว่าโอเคทำงาน ห้า วันเหมือนคนปกติที่เขาทำงานจันทร์ถึงศุกร์

ของผมเนี่ยมันไม่มีเย่เลยไง
คิวโอ คือมันโอ้ ถ้าอย่างนั้นทุกวันนี้ถือว่ารับงานน้อยลง
ใช่ครับ แต่ถ้ามีบทที่ถูกใจประมาณไหนฟุกถึงจะรับ
หรือแบบไหนถึงจะรับ อย่างแรกขอเป็นคิวจันทร์ถึงพฤหัส
จันทร์ถึงพุธ โอ้ อย่างแรกเลย กี่โมงถึงกี่โมง จันทร์อังคารพุธได้ทั้งวันทั้งคืน
ถ้าบทผมว่ามันคุยกันได้แล้วล่ะถ้าถึงขนาดว่าบทได้วันเลือกวันได้แล้ว
มันต้องคุยเวลาได้ ผมเป็นคนที่สะดวกเวลาสิบโมงผมอยู่ได้ถึงเที่ยงคืนสบายๆเออ
ขี้ตีสามผมก็อยู่ได้ สบายมากแต่ขอจันทร์ถึงพฤหัสไว้ก่อน ค่ะ
เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ของลูกอย่างที่บอก ก็แค่แค่บทมันถูกต้องและและรู้สึกว่าเราใช่ อ๋อ
และเวลาลงล็อกกับเราไม่ไป เบียดเบียนคนอื่นเขา ที่แบบว่า จะต้องไปเปลี่ยนคิวทุกคนอืม อืม อืม
ถ้าคิว คุณจันทร์ถึงพุธอยู่แล้ว ติดต่อมาผมก็สนใจอืมอืม

เราก็เคยเห็นคนที่เป็นคุณหนูกับไอ้พวกแบบพ่อแม่รวยเนี่ยมาเยอะนะ

เข้าใจไหมแปลว่าอยากจะได้อะไรมันต้องมีเงื่อนไขหลักการเหตุผลกว่าจะได้มาชิ้นหนึ่ง
อย่างหนึ่งหรือบางอย่างฟุ๊กต้องหามาเองอย่างนี้
คือฟุ๊กไม่ได้อะไรไปว่าเออพ่อให้เงินเดือนนี้สิบล้านใช้อะไรก็ใช้
ไม่มีทางไม่มีทางฟุกจะต้องเหนื่อย

ตั้งแต่สิบหกผมไม่ได้เงินจากพ่อนะ
ก็คือพ่อให้ในสิ่งที่พ่อให้ทุกคนที่เป็นลูกคนอื่น
คือพ่อเป็นคนที่ให้เท่ากัน
เช่นสมมุติว่าพ่อซื้อรถให้น้อง
อ่ามูลค่าสมมติ สาม ล้าน

มูลค่านี้ เท่ากันแล้วผมก็จะบอกว่าผมไม่อยากได้อันเนี้ย เท่ากัน
ผมอยากได้อันเนี้ยที่มันแพงกว่าอะงั้นจ่ายเองที่เหลือ
ก็จะให้จ่ายเอง เข้าใจไหม ได้เท่ากัน เห็นไหม ทุกคนจะได้
หรือสมมุติว่าตอนผมเรียนมหาลัยเนี่ยผมก็มีรายได้อยู่แล้ว
แต่พ่อบอกว่าอะฟุกพ่อให้ใช้แค่ของตัวเองแค่สามหมื่น แล้ว อืม
แล้วแล้วอีกสองหมื่น อะพ่อให้อีกสองหมื่นหมายถึงนี่พ่อให้เพราะอันนี้หน้าที่พ่อ

คือผมก็จะเหมือนกับว่าถึงแม้ผมจะหาเงินได้พ่อก็ให้ในสิ่งที่พ่อให้ลูกคนอื่น

แล้วก็ไม่ได้ลดก็คือผมหาได้ก็เป็นสิทธิ์ของผมก็เก็บไป
คุณเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนเพราะมาจากพ่อ
พ่อเหมือนพ่อไฟล์บังคับมาเป็นอย่างนี้คือ
วางแผนทุกอย่างไหม คะสำหรับฟลุกเองทุกอย่าง
คือผมก็เป็นคนที่อาจจะกลายเป็นคนคุ้นเคยกับการมีแบบแผนในชีวิต
ทุกวันนี้ผมก็จะรู้เลยล่วงหน้าว่า สมมุติผมจะ plan trip จะไปไหน
ผมก็จะรู้ล่วงหน้าว่าผมจะไปกินที่ไหนไปนอนที่ไหน
ตั้งแต่อย่างเช่นว่าเดือนมีนาเนี่ยผมจองเรียบร้อยแล้วว่าผมจะไปญี่ปุ่น
ผมก็จะวางแผนของผมแบบนี้
ใช่แล้วก็เดือนปลายปีผมก็เริ่มจองเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เดือนพฤษภาผมก็รู้แล้วผมจะไปประมาณไหน
คือผมจะมีแพลนเรื่อยแล้วผมก็จะวางแผนล่วงหน้าให้ตัวเอง
เพื่อที่จะรู้ว่า time frame ของแต่ละแต่ละช่วงนี้ทำอะไร ชีวิต เรื่องแบงค์ล่ะฮะเมื่อ ก่อนเด็กๆเราจำกันได้อืม แบงค์
ว่าคุณจะต้องเรียงเลข คือแบงค์มา อ๋อเมื่อก่อนนี่โหดมาก จริงเหรอจริงเหรอ ติดมาจากพ่อติดมาจากพ่อติดมาจากพ่อคุณย่าคุณพ่อเป็นคนใช้
แบงค์ใหม่ มันก็เลยติดมาติดภาพมาตั้งแต่เด็กๆว่า เออใช้แบงค์ใหม่หนึ่งมันสวยแล้วมันไม่ไม่มันไม่สกปรก หยิบ อืม อืมโอ้คุณจะถือแบงค์คุณกลัวสกปรก เอาละครับ ความสนุกของคุณฟลุกเกลิกพล ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
มีเรื่องราวที่จะต้อง talk อีกมากมาย
ติดตามชมได้ในอาทิตย์หน้าในทอล์กทะลุดาวครับ
ทุกวันนี้เกิดคนมัสยวานิชดาราก็ไม่ได้เล่นละครอย่างบ้าระห่ำ

ไม่ได้ทำงานพิธีกรอย่างบ้าระห่ำงานก็ไม่จะทำอะไรเยอะ
ชีวิตส่วนใหญ่ในอินสตาแกรมก็จะเห็นแต่ อัพ เรื่องหุ้น ไป เที่ยว

ผู้หญิงคนนี้ มีอะไรเงื่อนไขชีวิตอะไรทำให้เรา หลุดภาพ

คือดาวสุกซึ่งเป็นดาวประจำตัวเขาก็เป็นนักรัก
ดวงชะตาผู้ใดก็ตามที่มีดาวสุกหรือวีนัสโคจรเป็นมรณะกับตัวเองในพื้นชะตาเกิด
เป็นอยู่ในเดือนเสาร่วมเสาร่วมราหูชิดความรักจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบคนอื่นๆ

แล้วดวงของแขกของเรานี้จะแต่งงานใหม่ไหมฮะ
คือไม่ให้แต่งตามดวงนี้
แต่ฟลุ๊กไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานเร็วนี้ใช่ไหมคะ?
ที่ plan กันไว้ เมื่อไหร่เมื่อไหร่